ทางภัตตาคารทองฟูเนี่ยเราเก่งเรื่องของเสฉวน เสฉวนก็คือจะเป็นอาหารจีนที่เผ็ดร้อน แล้วก็เอามารวมกับความมีเสน่ห์ของติ่มซำซาลาเปาหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราใช้การปั้นสดทำสดเองทุกอย่าง ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเอนะครับ ชื่อจริงชื่ออาพิษทรง
วันครับทำธุรกิจร้านอาหารร้านนี้มาอยู่ที่ประมาณ ห้า ปี
เก่งที่สุดก็คือเรื่องของอาหารเสฉวน

ฉะนั้นการทำน้ำพริกเสฉวน
การทำรสชาติที่เป็นเผ็ดซ่าน

ไลน์บุฟเฟ่ของเราเนี่ยมันก็เป็นปกติ

เช่นขนมจีบกุ้งขนมจีบปู

สาระเป๋าที่เด่นก็คือสาระเป๋าลาวา
ซาลาเปาไส้หมูแดงหมูสับ

สาหร่ายห่อกุ้งปูอัดยัดไส้

ซี่โครงหมูฮ่องกงปลานึ่งซีอิ๊วปลานึ่งสามรส

ไข่มังกรก็คือสาระเป๋าไส้ครีมทอด

ในชุดของบอฟเฟ่ก็จะมีทั้งหมดให้เลือกสองซุป
ก็คือซุปหูฉลามกับซุปเห็ดหอม
ซาลาเปาลาวา มันมีเสน่ห์ตั้งแต่การ ปั้น
นึ่งกี่นาทีนึ่งยังไงไส้ถึงจะไหล
เตาเนี่ยมันสำคัญมากในการนึ่ง
ที่ใช้คอมพิวเตอร์เป็นคนปั้นให้เป็นลาวาให้ได้
เพราะฉะนั้นน้ำมันก็จะหยดมาเป็นลาวาสวยงาม
ซี่โครงหมูฮ่องกงจำไว้เลยว่า
หนึ่งเข่งที่วางให้คุณทานผมใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบแปด ชั่วโมง
ในการเคี่ยวซอสในการทำให้ซี่โครงหมูนิ่ม
ในการที่ให้เนื้อหลุดออกจากกระดูก
โดยที่ไม่ต้องใช้แรงในการกัดแทะ

ไม่แช่ไม่ค้างแล้วก็มานึ่งกับซีอิ๊ว

เป็นหนึ่งอย่างที่ทุกคนมาที่จะต้องกิน

ซึ่งเป็นอาหารซิกเนเจอร์เป็นจานหลักของที่ร้าน
ไขมันเนี่ยพี่รีดออกให้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช้ steam dry ออกไขมันออกดึงดึงไขมันออก
กุ้งอบวุ้นเส้นจริงแล้ววุ้นเส้นต้องไม่เป็นก้อน
เรื่องของน้ำมีผสมผสานความเป็นเสฉวนเข้าไป
ที่ห้ามขาดเลยคือไขมันคือมันหมูจะต้องมี
กุ้งอบวุ้นเส้นร้านพี่ไม่ได้ใส่ซอสเยอะแยะมากมาย
แต่เป็น signature ของร้านจริงว่ากุ้งวุ้นเส้นของเราไม่เหมือนที่อื่น

ซอสก็คือมีความกลมกล่อมเป็นเสฉวน

ความหอมของน้ำพริกเสฉวน

ยำแตงกวาเนี่ยเราใช้ความสดของแตงกวาญี่ปุ่น

มันกรอบกว่ามันยาวมันหอม
มันไม่เหมือนแตงกวาบ้านเรา
เราเอามาใส่กับน้ำพริกเผาสูตรของทางร้านเราเอง

เน้นย้ำครับว่าภัตตาคารทองฟู
อีกหนึ่งทางเลือกในการทานบุฟเฟ่
แต่ว่าผมเสริมพิเศษให้ท่านผู้ชมอีกหลายอย่าง
คือผมพยายามใส่ความเป็น signature

ในราคาที่จับต้องได้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อหัว
มา ห้า คนผมแถมเป็ดปักกิ่งให้ หนึ่ง จาน
เดินเข้ามาในทองฟูปุ๊บผมเสิร์ฟทันทีคือซุปหูฉลาม

มีที่จอดรถข้างหน้าประมาณ ยี่สิบห้า คันอยู่แล้วรองรับ
เชิญชวนให้ผู้ชมทางบ้านมาลองรับประทานดูนะครับ
ลองทานบุฟเฟ่ติ่มซำพร้อมกับอาหารเสฉวน
ดูว่าความแตกต่างของเรากับที่อื่นจะเป็นยังไงบ้าง